ไปดูปฏิกิริยาของผู้ต้องหาทั้งหกคนหน่อยไหมครับ
หลังจากเสร็จสิ้นนะฮะการเซ็นรับทราบนัดฟังคำสั่งคดีที่อายการจังหวัดนนทบุรี
คนนี้ประกอบไปด้วยนะครับปโรเบิร์ตจ๊อปกระติกแซนและพีม
เซ็นรับทราบโดยนัดอายการนะฮะ
หลังจากนั้นต่างคนต่างเดินทางกลับสื่อมวลชนพยายามถามถามปอก่อน
สบายใจขึ้นไหมแต่ปอไม่ตอบนะฮะเช่นเดียวกับจ๊อป
ขณะที่กระติกตอบนะตอบว่ากลัวโควิดพอเถอะค่ะ
ส่วนแซนพูดสั้นว่ายังไงเชิญฟังครับ
ใช่อยู่แล้วนะครับ
ฉันสบายใจอยู่แล้วนะคะ ทางหน่อยจ้าขอทางหน่อยค่ะ ค่ะ ขอทางด้วยค่ะ

พอแล้วขอบคุณมากค่ะ พี่อยาก อะไรพูดไหมครับ ครับมีอะไรอยากจะบอกกับคนในสังคมอะไร ไหมครับ
เออ พอเถอะค่ะเนอะ คนที่เคยว่าอะไรยังไงบ้างพี่แซนอยากอธิบาย
บอกว่าพอเถอะค่ะ นะฮะ
นั่นก็เป็นปฏิกิริยาของทั้งหกคนนะครับ